คิดไหมว่าถ้า แพทย์หรือว่าหมอเขาผ่าตัด ให้กับเราให้กับญาติเราเนี่ย
แล้วเขาลืมอะไรไว้ในท้องเนี่ย อันนี้มันมีจริง
มันมีแล้วมันเคยเป็นข่าวอยู่บ่อยนะ
บางคนคิดว่าล้อเล่นไอ้ล้อเล่นกันเนี่ยมี
แต่ถามว่ามีจริงไหมมีจริง
อย่างล่าสุดเนี่ยคุณเข็มมาสอนที่ขอนแก่นนะ
มีคนไข้รายหนึ่งถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าหลังจากผ่าตัดแล้ว
หมอลืมอะไรไว้รู้ไหมผ้าก๊อต
ลืมผ้าก๊อชเอาไว้ในท้อง
เนี่ยเขาก็ต้องมาร้องศูนย์ดำรงธรรมเพื่อให้ขอช่วยเหลือหน่อยนะฮะ
ขอความเป็นธรรมในการช่วยเหลือเรื่องคดีความให้หน่อยนะครับ
วันนี้นางบุญถมลายภูเขียวนะฮะ
อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวอำเภอศรีชมพูที่จังหวัดขอนแก่น
มาร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
เพื่อขอความช่วยเหลือกรณีแพทย์มีความบกพร่อง
จากการรักษาพี่ชายพี่ชายชื่อในแอด
ลายภูเขียวอายุห้าสิบสามปี
กพร่องจากการรักษาจนพี่ชายเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
แล้วก็มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมในวันนี้ ในช่วงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยนางบุญถมเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลสามวัน
บอกว่าพบเนื้องอกในไตต้องรับการผ่าตัดใหญ่
หลังจากนั้นก็ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็ไปพักฟื้นดูอาการ
ผ่านมาประมาณสองสัปดาห์ก็คือช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
พี่ชายมีอาการสุดลงท้องบวมปวดท้องกินอะไรไม่ได้
พาไปส่งที่โรงพยาบาลศรีชมพูนะ
โรงพยาบาลของอำเภอศรีชมพูที่ขอนแก่น

ปรากฏว่าไปเจอผ้าก๊อตอยู่ในท้อง
ผ้าก๊อสที่เขาใช้แบบอุดแผลปิดแผลอะไรพวกนี้

เขาก็รีบทำเรื่องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลรัฐที่เดิมเลย
ที่เคยผ่าตัดที่เคยรักษาก่อนหน้านี้

เขาก็รีบผ่าตัดเอาผ้าก๊อสออกให้

แต่คราวนี้พี่ชายอาการสุด

ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นสิบสามวัน
ก่อนจะย้ายมาพักฟื้นที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลอีกสองวัน

ทั้งที่ญาติเขาบอกว่าอาการยังน่าห่วงอยู่เลย

แพทย์ยังให้ทำเอกสารสัญญาปรณีประนอมยอมความด้วย

ให้ทำเอกสารสัญญาปรณีประนอมยอมความ
เนื้อหาระบุว่าเป็นการช่วยเหลือเยียวยาความเสียหาย
ในกรณีที่ผ่าตัดรักษาบกพร่อง
เป็นเหตุให้ผู้ป่วยต้องมารับการรักษาอีกครั้ง
โดยโรงพยาบาลแล้วก็แพทย์ชดเชยเงินให้สี่หมื่นบาท
แต่ตอนนั้นทางญาติเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่รู้ข้อกฎหมายอะไร
ก็ลงนามในเอกสารไป

อาการซุดเดินไม่ได้
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่กันยายน
ก็เลยมาร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมในวันนี้
เพื่อขอให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย

เกี่ยวกับเรื่องของการชดเชยเยียวยาค่าเสียหายต่าง
จากความผิดพลาดในการรักษาของแพทย์
ถึงขั้นทำให้พี่ของเขาเนี่ยต้องเสียชีวิต
ครั้งแรกเนื้องอกออก
แล้วเขามาพักฟื้นอยู่ที่บ้านเขาเดินได้กินได้
พอเขามีการปวดท้องขึ้นมาอีกครั้ง
ก็ส่งพยาบาลสีชมพูหมอสีชมพูได้
อัลตราซาวน์บอกว่าเขามีผ้าก๊อตอยู่ในท้อง
แล้วส่งผ่าตัดครั้งที่สองอยู่ที่
ผ่าตัดครั้งที่สองอยู่ที่
แต่ก็อาการไม่ดีขึ้นเลยสุดลง

หมอมีหมอนัดมีใบนัดแต่แต่น้องไม่ได้พาไป
เพราะว่าอาการก็ไปไม่ได้แล้วค่ะ
สุดมากแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไปเดินไม่ได้
กินไม่ได้เดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
น้องต้องยกขี้ยกเยี่ยวแล้วก็ปฐมพยาบาล ดูแล
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อาการก็สุดลง อ่า
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกมันไม่ตลกนะ

หมอผ่าตัดระวังลืมผ้าก๊อตไว้ในท้องนะ
มีจริงแล้วถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะ
คือทางญาติเนี่ยเขาบอกชัดเจนแหละว่าโรงพยาบาลไหนอะไรยังไง
แต่ว่าเดี๋ยวเราขอตรวจสอบให้หน่อย

เหตุการณ์นี้ข้อเท็จจริงมันเป็นอะไรยังไงกันแน่
ถึงแม้ว่าคนนะคะทุกอาชีพความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมอ
แต่บางอาชีพพลาดไม่ได้นะคะมันคือชีวิตของคนนะคะ